ดูประเด็นที่ต้องบอกว่าเป็นไฮไลท์ของวันก็ว่าได้นะคะ

สำหรับคนอมหน้ากากอนามัยค่ะ
ตอนนี้เป็นที่รู้กันนะว่าหน้ากากอนามัยขาดแคลนมาก
คนธรรมดาไม่เท่าไหร่แพทย์พยาบาลหาหน้ากากอนามัยใช้ไม่ได้เลย
แต่มันมีบุคคลคนนึงค่ะเขาบอกเป็นผู้ติดตามรัฐมนตรีด้วยนะคะ
บอกว่าโอ้โหมีหน้ากากอนามัยหลายร้อยล้านชิ้นเลย
มีของอีกเยอะด้วยขอแค่มีเงินติดต่อมาเลย
พร้อมที่จะขายให้คุณผู้ชมไปดูคลิปนี้ก่อน
กำลังขนนะครับ กำลัง ขนกันแล้ว นะครับนะฮะมีเยอะนะครับนะฮะไม่ต้องห่วงว่าไม่ได้กันนะครับ ขอให้มีเงินกันนะครับอ่า กำลังขนนะคะ
มีเงินจริงๆครับ ซื้อซื้อกันซื้อกันสดๆเลยนะคะ
หน้าโรงงานนะคะ เดินเข้ามาดู นี่นี่นี่นี่นี่ส่งจีนครับดูดูท่าครับนะฮะ เราส่งจีนนะครับส่งจีนนะครับขอให้มีเงินนะครับนะเดินกันเข้ามาครับมีใบ cer นะครับนะ เอามาถ่ายรถด้วยนะส่งของเอาแค่นี้นะครับ
หมอพยาบาลเขาหากันแทบพลิกแผ่นดินไม่เจอ
ทำไมมากองอยู่ที่นี่เยอะขนาดนี้เป็นโรงงานเลย
คลิปนี้แหม่มโพดำนะคะเพจแหม่มโพดำเป็นคนเอามาโพสต์บอกว่า
คนสนิทผู้ติดตามรัฐมนตรีมีหน้ากากในสต๊อกเป็นล้านอัน
พร้อมหลักฐานติดต่อหลังไมค์ได้นะ
ชาวโซเชียลหาเจอคนอมหน้ากากแล้วล่ะ
โพสต์ลงไปซึ่งโพสต์นี้ถูกโพสต์ในวันที่สองมีนาคมนะคะ
ลงภาพหน้ากากอนามัยหลายกล่องระบุข้อความบอกว่า
ประกาศขายหน้ากากอนามัยสินค้ามีห้าล้านชิ้น
พรุ่งนี้ สอง มีนาคม ราคาเบาๆจับต้องได้ สิบสี่ บาทต่อชิ้น
ใช้ในโรงพยาบาลทางการแพทย์ไม่แบ่งขายขายทีละหนึ่งล้านชิ้น
โชว์การเงินหรือพาในทุนจีนมาซื้อนายหน้าไม่ติดทุนไม่ต้องมาเสียเวลา
ดวนดวนดวนราคาไม่แรงหน้าหนาสามชั้นสินค้าอยู่กับกลุ่มทีมงานผม
โอ้โห คนได้ด่ากันทั้งแผ่นดินจากข้อความเหล่านี้แล้วก็ภาพต่างๆเหล่านี้เลย
คือก่อนหน้านี้ผู้ชายคนนี้ซึ่งเพจแหม่มโพดำเขาบอกว่า
เป็นคนสนิทผู้ติดตามรัฐมนตรีเขาโพสต์ช่วงเตือนเดือนกุมภาพันธ์เอาไว้นะคะว่า
หน้ากากอนามัยไปขายที่ประเทศจีน
อ้างว่าเป็นภาพหมู่ที่มีตัวแทนจากรัฐบาลจีนบ้างละ

เจ้าของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
แล้วก็ตัวแทนของตำรวจในพัทยา
ถ่ายภาพร่วมกันเป็นที่ระลึกอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนั่นนะคะ
โดนกันไปเป็นแถบเลยนะ
ค่ะ ก็มีการถ่ายภาพเอาไว้เป็นที่ระลึกกันแบบนี้
คือหลายคนเห็นภาพนี้อึ้งอะคุณ
ถึงกับอึ้งในภาพที่ปรากฏออกมา

ว่าว่าจะอย่างไรกับเหตุการณ์นี้ดี

เพราะว่าในขณะที่คนทั่วไปเขาหาซื้อหน้ากากอนามัย
คือหาแทบจะไม่ได้พลิกแผ่นดินก็ยังไม่เจอ
แต่ชายคนนี้กลับมีหน้ากากอนามัย
ในสต็อกเป็นล้านล้านชิ้น และที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์หนักคือนอกจากจะมีนายทุนรู้เห็นเป็นใจแล้ว
ยังมีทีมงานของคณะทำงานของรัฐมนตรีร่วมวงทำธุรกิจนี้ด้วย โดยเจ้าของ Facebook ได้โพสต์ภาพกับชายคนหนึ่ง
พร้อมกับเขียนข้อความว่านั่งคุยธุรกิจหน้ากากอนามัยกับพี่ๆน้องๆที่นี่
รัฐสภาของผู้ติดตามรัฐมนตรีคนหนึ่งบัตรใบนี้ค่ะ
เห็นชื่อชัด ชัดเจนกระทรวงไหนผู้ติดตามใครมีชื่อครบหมดเลยนะคะ ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวการันตีว่าเป็นคนใกล้ชิดคณะรัฐมนตรีจริง
หลังจากเรื่องนี้ถูกแชร์ออกไปค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มีหลายคนเป็นห่วงแอดมินเพจดังเพจนี้

หลังจากตรวจสอบล่าสุดเพราะว่าข้อมูลที่เพจดังนำมาแฉ

ทีนี้มันมีข้อมูลมานะคะจากฝั่งเจ้าของโรงงานที่ผลิตหน้ากากอนามัย
เขาออกมาโพสต์ตัดเพาะเรื่องหน้ากากอนามัยขาดตลาด
เขาบอกว่าผมที่เป็นโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
ผมผลิตสินค้าส่งตรงให้กรมการค้าภายในทุกวันเลยนะ
เพื่อช่วยเหลือประชาชนช่วยเหลือโรงพยาบาล
แถมยังถูกเจ้าหน้าที่ทั้งของกรมและทหาร
เข้าไปตรวจสอบที่โรงงานแบบถี่ยิบเลย
ส่งของไปทั้งที่ไม่ได้เงินด้วยซ้ำเพราะทำสัญญากันไว้
กลายเป็นว่าไอ้ของที่ส่งไปมันถูกส่งไปขายต่อประเทศจีนซะอย่างนั้น
เจ้าของโรงงานผู้ผลิตเองก็ข้องใจว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
เนี่ยเรื่องนี้รัฐบาลต้องตอบให้ได้นะคะ
ทีนี้ร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ขอไม่ใช้นามสมมุติหรือไม่ปิดบังชื่อก็แล้วกัน
เพราะเมื่อกี้ป้ายมันก็เห็นชัดแล้วล่ะว่าพาดพิงไปถึงใครก็ถึงร้อยเอกธรรมนัฐนี่แหละ
ออกมาแถลงข่าวปฏิเสธแล้วนะคะบอกว่า
ผมไม่รู้เรื่องผมไม่รู้จักไม่เกี่ยวกับผมนี่คือแผนล้มรัฐบาล
สรุปใจความออกมาได้ประมาณนี้
ร้อยเอกธรรมนัฐบอกว่าไม่ได้รู้เรื่องไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกักตุนหน้ากากอนามัยด้วย
ส่วนบุคคลที่มีป้ายขึ้นว่าชื่อพิตินันรักเอียด
ผมก็ไม่รู้จักไม่ได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัวเลย
ธานีพักพลังประชารัฐที่มาขอสมัครเป็นคณะทำงาน
ก็เลยรับไว้ยืนยันอีกครั้งว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง
และมีการแจ้งความที่สพนปรือจังหวัดชนบุรีให้รีบตรวจสอบแล้ว
ทั้งยังสั่งการให้นายพิตินันไปแจ้งความด้วย
ให้ดำเนินคดีกับนายสอนสุวีผู้ระวีรัฐวัชรี
คนที่อ้างตัวเป็นเจ้าของโรงงานผลิตหน้ากากอนามัย
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจแล้ว
และให้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบนายพิตินัน
ถ้ามีส่วนเกี่ยวข้องก็จะไม่ละเว้นดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

ผมไม่เชื่อหรอกว่ามันจะมีการกักตุนหน้ากากอนามัยถึงสองร้อยล้านชิ้นจริง
น่าจะเป็นคนที่อยากดังไปถ่ายภาพคณะทำงานของผม
แล้วเอาไปแอบอ้างโพสต์ซะมากกว่า